ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเหมือนกับปฏิบัติธรรมในวัดป่าอยู่เกือบเดือนเลยค่ะพี่อุ๋ยแล้วก็คนในวัดบอกเอ้ยคนนี้นี่เขาแบบชอบทำบุญทำทานมากเลยนะธรรมะธรรมโมมาก
เป็นจังหวะจะเดินออกจากวัดตำรวจจะเดินเข้าวัดตำรวจจับไปเลยค่ะทุกคนก็ตกใจเอาจับผู้ชายคนนี้ทำไม
เขาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายครับ
ตอนนั้นชาวบ้านไปเจอนี่แหละค่ะคนฆ่าตำรวจตามจับได้สองในสี่นะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์ตอนที่เจอศพ
เหตุการณ์ตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ มีชาวบ้านไปเจอศพแบบหัวขาดนะคะ
คว่ำหน้าอยู่ในไร่อ้อยแล้วห่างไปประมาณสักห้าสิบเมตรอะ
ถึงไปเจอหัวของเขาดูยังไงก็รู้ว่าถูกฆ่า
ญาติมาเห็นปุ๊บญาติบอกเลยว่านี่คือคมสรร
คมสรรคือบุคคลที่หายตัวไปก่อนจะถูกพบเป็นศพสิบสี่วัน
อันนี้หัวใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือตำรวจก็ไล่สืบสอหาจนสุดท้ายไปเจอว่าโอ้โห
คนฆ่าเนี่ยมีสี่คนเป็นการอุ้มฆ่า
วันนี้จับได้สองคือนายธนวัฒน์สุดแสงนะคะอายุหกสิบห้าปีชื่อในหลาด
กับนายวิทยามาสวงอายุห้าสิบเอ็ดปีชื่อในวิทย์ค่ะ
ตำรวจจับได้เมื่อวานวันนี้พาไปทำแผน
ชาวบ้านญาติญาติรอเลยนะคะ
กลด่าสาบแช่งและเตรียมรุมประชาธรรมเลยค่ะ
หลาดกับในวิทย์ถูกคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านของนายคมสรรผู้ตายนะคะ
คือชาวบ้านญาติญาติครอบครัวคือ กรูกันมาแบบ

กัน
ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวทั้งในหลาดและในวิทย์ขึ้นรถตู้ไปนะคะ
เพราะกลัวเหตุการณ์จะบานปลายค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยจริงเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจริงก็คือมันเกิดขึ้น
แวงน้อยที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะ สอบสวนในหลาดในหลาดรับสารภาพนะคะว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงๆ
เขาบอกว่าพฤติการของเขาเนี่ย คือเขาขับรถไปรับผู้ต้องหาอีกสองคนที่ริมถนนกลางทุ่งนา
จากนั้นเขาก็ขับรถมาที่บ้านของนายคมสรร แล้วก็เข้าไปในห้องนอนนายคมสรรค่ะ
ลงมือรุมทำร้ายด้วยการใช้ผ้าเข่าม้ารัดคอจนนายคมสันเนี่ยขาดใจตาย
แล้วก็เอาผ้าห่มสองผืนห่อร่างนายคมสรรไว้ อุ้มขึ้นรถ ซี อาร์ วี แล้วก็เอาไปทิ้งที่ป่าอ้อย
ริมถนนสายบ้านหนองแวงน้อย พอทิ้งศพเสร็จเนี่ยในหลาดก็ขับรถไปส่งผู้ต้องหาสองคน
แล้วก็ไปส่งในวิทย์ที่บ้านพัก แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับว่ามันไม่เคยมีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นเลย
แล้วก็มาถูกตำรวจจับได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวพยายามถามนะคะว่าฆ่าเขาทำไมอะ เออ
นายหลาดตอบสั้นว่า คมสรรเคยดูถูกผมเอาไว้หลายอย่าง
ก็เลยเป็นแค้นที่สะสมมานาน
มีปัญหาอะไรกับคมสรรเหรอคะ
เขาเคย

เขาดูถูกยังไงคะ

ก็ยังมีจุดกลางทุ่งนา

อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสองกิโลเมตร

ขับกระบะมารับผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนด้วย
อีกจุดหนึ่งก็คือที่ไร่อ้อยที่อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายไปสิบกิโลเมตร
ซึ่งในหลาดก็ไปชี้จุดที่อุ้มศพนายคมสรรลงจากรถ
ลากศพเข้าไปในป่าอ้อยประมาณห้าเมตร
แล้วก็ทิ้งเอาไว้เพื่อปิดบังอำพรางคดีนะคะ
จากนั้นนายหลาดก็ถูกคุมตัวเข้าห้องขัง

สื่อได้ข้อมูลมาค่ะว่ามันมีประเด็นเรื่องที่ในหลาดอะ
อ้างว่าคนตายเอาเงินเข้าไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่นายหลาดไม่ตอบอะไรสักอย่างเลยนะคะ
แต่ได้ยินมาว่าอันนี้ตำรวจเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าในหลาดไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นน้องสามคนที่รู้จักกันในคุก
เพราะถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดด้วยกัน
แล้วก็นัดหมายกันมาลงมือฆ่านายคมสรร
ส่วนทางบ้านของผู้ตายหลังจากที่ตำรวจคุมตัว

คือน้องสาวคนตายนั่งเนี่ยค่ะ นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
ไม่พร้อมที่จะพูดคุยให้สัมภาษณ์อะไรใดเลยนะคะ

ทีมข่าวเราไปที่วัดป่าเจริญธรรมนะคะ
จุดนี้คือจุดที่นายหลาดหลบซ่อนตัวหลังก่อเหตุ
ไปถือศีลปฏิบัติธรรมกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ก็เลยไปถามพระลูกวัดว่าได้เห็นไหมได้เจอไหม
เขามาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาเป็นยังไงพฤติการเป็นยังไง
ลุกลี้ลุกลนมีพิรุธอะไรหรือเปล่า

ก็ในหลาดก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่กว่าหนึ่งเดือนนะ
ระหว่างที่อยู่ที่วัดเนี่ยก็เป็นคนชอบทำบุญ

ตอนที่ถูกจับคือในหลาดกำลังจะเดินออกไปที่ประตูวัด
ไปเจอกับตำรวจพอดีก็เลยโดนจับคาวัดเลย
ที่แรกก็นอนอยู่หันว่าจะย่างออกไปพุ่นแบบ
ที่ตำรวจมาก็เลย กลับมา แกก็เดิน กลับมา เมื่อมา แกมีท่าทีขัดขืนอะไรยังไงไหม บ่บ่ได้ขัดขืนเลยพอบ่ได้ใส่กุญแจบ่ได้ใส่หยังเลย หลวงพ่อเมื่อวานตลาดมาเนี่ยทันได้ทำบุญหรือยัง ทำแล้วเขาตึงเขาตึงหยัง
แล้วนุ่งขาวห่มขาวแล้ว ปกติ
บ่อยไหมหลวงพ่อ ก็มาทุกศีลนั่นแหละ ตกใจไหมหลวงพ่อคนเข้าวัดเข้าวาไปก่อเหตุแบบนี้ ก็เพราะท่านโอ้โหหัวต้องหูนี่เล่น เออชาวบ้านก็ตกใจ เบื้องต้นสภ.โนนศิลาก็จะคุมตัวในหลาดกับในวิทย์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับค่ะ
นี่แหละฮะเวรกรรมเห็นไหม อืม